อยู่ห่างกันอย่างนี้แต่ก็ยังห่วงใย

จะบอกคุณผู้ชมว่าหมอไก่เหมือนอยู่ไกลแต่อยู่ตรงนี้

เอาล่ะวันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องของคนเกิดวันแต่ละวัน
ที่ดวงการงานเขาจะพุ่งแล้วก็รุ่งมากในเรื่องของหน้าที่การงานใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เริ่มเลยค่ะ
จะมีคนอยู่สามวันเกิดนะคะที่ดวงเห็งมากในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
คนเกิดวันแรกค่ะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเรานะคะ
ก็คือคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ
เกิดวันจันทร์นั่นก็คือน้องใบตองนั่นเอง

สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะพื้นฐานดวงชะตาเนี่ย
จะได้เปรียบคนอื่นเขาอยู่นิดหนึ่งนะคะตรงที่ว่าคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ย
จะมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะเรียกได้ง่ายเลยค่ะว่าดวงของคุณมีแบ็ค

ใช่ค่ะก็คือจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์อยู่ตลอดเลย
ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์มีกำนงกำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอมาอุปถัมภ์ไหมฮะ

แค่ผู้ใหญ่ค่ะกำนันเอาไว้ก่อนค่ะ นะคะ
โดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าคนที่เกิดในวันจันทร์มีผู้ใหญ่มีเจ้านายมีผู้บังคับบัญชาเป็นผู้หญิง
โอ้โหจะดีมากปังปังสุดเลยนะคะเพราะว่าผู้ใหญ่เพศหญิงเนี่ย
นารีอุปถัมภ์ค่ะแล้วช่วงนี้ดวงมาแรงยังไงคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์
อ่านะคะโดยรวมดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะถือว่าดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเปรียบเทียบของคนเนี่ยทั้งเจ็ดวันเกิดเลย
ก็ถือว่าคนที่เกิดในวันจันทร์ดวงชะตาดีที่สุดแล้วนะคะ

ในตอนนี้ประสบปัญหาหรือว่าเจออุปสรรคอะไรที่ทำให้ท้อแท้ใจนะคะ
ก็ขอให้สู้ต่อไปเพราะปัญหามีทางเข้ามันก็ย่อมที่จะมีทางออกนะคะ
น้องใบตองในฐานะคนที่เกิดวันจันทร์ฟังเอาไว้นะมีปัญหาก็ต้องมีทางแก้
ใช่ถ้าเราหาทางออกไม่ได้เราก็ไปออกที่ทางเข้า
เออก็ง่ายที่สุดจะบ้าเหรอมันทุกปัญหามันมีทางออก

เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะหมอไก่อยากรู้เคล็ดลับที่ทำให้การงานปังยิ่งขึ้นสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ
ทำงานอยู่ที่บ้านมากขึ้นนะคะขอแนะนำว่าให้คุณเนี่ยจัดโต๊ะทำงานของตัวเองใหม่นะคะ
ขอให้ตกแต่งโต๊ะทำงานของคุณเนี่ยเป็นโทนสีออกมินิมอลก็คือสีขาวครีมครีมสว่างนะคะ
ยิ่งวางต้นไม้เอาไว้บนโต๊ะทำงานได้ยิ่งดีมากเลยนะคะ
เพราะว่าต้นไม้มันเป็นสัญลักษณ์แห่งการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ
ควรเป็นต้นอะไรดีครับต้นโพต้นศักดิ์ต้น
ใส่ มันจะใหญ่ไปไหมคะหมอไก่ต้น ต้นต้นเล็กๆแล้วกันเนาะ
คุณชนะจะเข้าไปสิงในต้นโพต้นไสใช่ไหมคะ
หมอไก่บอกว่าจริงเป็นต้นอะไรก็ได้ที่เป็นไม้มงคลใช่ค่ะ
แต่ว่าหมอไก่เคยบอกแล้วว่าไม่ให้วางต้นไม้ที่มีหนาม
ใช่ค่ะให้เป็นใบมนต์อันนี้จะดีกว่าค่ะ
เอาล่ะก็ลองปรับกันดูสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ
อีกหนึ่งวันค่ะสำหรับคนที่ดวงการงานพุ่งก็คือ
คนที่เกิดในวันพุธค่ะ คนที่เกิดวันพุธ
ใช่ค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะคะ
พื้นฐานดวงชะตาของคุณเนี่ยโอ้คุณเป็นคนที่แบบเจ้าสังคม
เจอคนเยอะรู้จักคนมากมายแต่คนเหล่านั้นช่วยเหลืออะไรคุณไม่ได้เลยนะคะ
คนที่เกิดในวันพุธเนี่ยเรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า
ด้วยลำแข้งด้วยความสามารถของตัวคุณเอง นะคะโอ้
ใช่ค่ะอย่างในช่วงนี้นะคะคนที่เกิดในวันพุธ
ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ถึงฝั่งฝันที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ
สมมุติว่าหวังไว้สักร้อยอาจจะได้สักประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนะคะ
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ
นี่คือคนที่เกิดวันพุธนะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะคนที่เกิดวันพุธเนี่ย
จะมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังด้วยเหรอคะหมอไก่
ต้องระวังมากเลยค่ะการงานดีนะคะ

เพราะว่าดวงเนี่ยมีเกณฑ์กระเป๋าเงินฉีกกระจุยเลยนะคะ
ในช่วงนี้นะคะต้องวางแผนในเรื่องของการเงินเอาไว้ให้ดีเลย
เพราะว่ารายจ่ายมารอตั้งแต่เปิดประตูบ้านก็เจอแล้ว
รายจ่ายนะคะต้องระวังมากเลย
เคล็ดลับในการเสริมดวงของคนเกิดวันพุธยังไงดีฮะ

ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินค่ะ
เพราะว่าดาวพุทธหมายถึงเรื่องของของกินนะคะ

หรือว่าการบริจาคพวกข้าวสารอาหารแห้ง
ให้กับคนที่เขากำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้

หรือจะเป็นทานเจก็ได้คือให้งดเนื้อสัตว์
ในวันเกิดของตัวเองนะคะลองปรับกันดูได้นะคะส่วนอีกหนึ่งวันค่ะ
ที่เป็นคนที่ดวงการงานรุ่งก็คือวันเสาร์ คนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะใช่ค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยเป็นคนที่แบบดูไม่ค่อยโดดเด่นนะคะถ้า สมมติว่ายืนกับคนทั้งเจ็ดวันเกิดเนี่ยอาจจะดูแบบมืดๆไปนิดนึง อ่า ก็คือเหมือนกับเป็น วันเสาร์ค่ะ เอาเหรอ อืม
คนที่โดนมองข้ามไปนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนเก่งมีความสามารถเขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบฉลาดหลบในไม่ค่อย แสดงออกมานะ คะจริงๆพื้นฐานดวงชะตาของคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยเขาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตและ เขาเป็นคนที่วางแผนชีวิตเอาไว้หมดแล้วว่าเออ step นี้เขาต้องทำอะไรการงานเขาจะทำอะไรต่อนะคะซึ่งการที่เขาวางแผนชีวิตเนี่ยก็เลยทำให้เขามีโอกาสที่จะประสบว้า หือ เหรอ ค่ะ ความสำเร็จได้นะคะ อ่าอย่างในเรื่องของการงานในช่วงนี้ ถามว่าดีไหมนะคะก็บอกได้เลยนะคะว่าดีแต่ก่อนที่คนที่เกิดในวัน ค่ะ
จะประสบความสำเร็จได้คุณจะต้องเจอกับเรื่องของอุปสรรคปัญหาก่อนนะคะ เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ย ดาวเสาร์เป็นดาวป่าพระเคราะห์นะคะดาวเสาร์เป็นดาวบาปพระเคราะห์เนี่ยไม่ใช่หมายถึงไม่ดีนะคะแต่หมาย ถึงว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาต้อง แก้ปัญหาก่อนถึง จะเจอกับความ สำเร็จค่ะ อืมค่ะ ครับอ๋อ นี่ไงอุปสรรคเข้ามาท้าทาย ทำให้คนเนี่ยแข็งแกร่งแล้ วจะประสบความสำเร็จทีหลังนะจ๊ะ อืมค่ะ ถูกต้องคือจะเหนื่อยหน่อยใช่ไหมคะหมอไก่ ใช่เลยค่ะก็คือต้องเหนื่อยต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคก่อน นะคะถึงจะอืม
ตาของเราเนี่ยพลิกจากร้ายกลายเป็นดี
มากค่ะ ทำบุญกับของเก่า ใช่ค่ะอะไรเก่าๆก็ทิ้งไปเนาะ ไม่ต้องเก็บไว้เยอะ ใช่ ไม่เคยเก็บไว้ปล่อยไปแล้ว

ก็ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับ
แล้วก็เป็นสามคนที่เกิดวันเกิด